เชียงรายอยู่กันยังไงครับเป็นห่วงจริงเลย
สภาพอากาศที่เชียงรายวันนี้ติดอันดับหนึ่ง
มีมลพิษมากที่สุดในประเทศไทยครับคุณผู้ชมฮะ

โอ้โห นี่แหละครับ
ช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีที่ผ่านมานี่นี่นี่
วัดได้ หกร้อยสี่สิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรครับ

เชียงใหม่อยู่อันดับเก้า สองร้อยหก ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากันสักเท่าไหร่เลย
จะเห็นว่าสภาพอากาศที่อำเภอฝางแล้วก็ใกล้เคียงในจังหวัดเชียงใหม่
มีฝุ่นควันปกคลุมทั่วบริเวณครับ
คือมองเห็นได้ได้นิดเดียว ระยะทางนิดเดียว นะครับ โอ้ค่ะอืม
โดยรอบตัวเป็นสีเหลืองไปหมดส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของผู้คนครับ
บางคนได้รับผลกระทบต่อสุขภาพเจ็บคอแสบจมูกบางคนแสบตาผื่นขึ้นแล้วอะ
ได้แสดงให้เห็นจุดความร้อนในประเทศไทย
โหมันจะไม่แดงได้ไง
จุดฮะสูงสุดในรอบห้าปี
ส่วนใหญ่พบในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ สองพันเก้าร้อยแปดสิบสอง จุด
ป่าสงวนแห่งชาติ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า จุดนะครับ
นอกนั้นก็เป็นพื้นที่การเกษตรเป็นชุมชนนะครับ
เป็นเขตสอบประกอบเป็นริมทางหลวงทั่วไป
จังหวัดที่พบจุดความร้อนมากที่สุดคือจังหวัดน่านฮะ
จุดแม่ฮ่องสอนเนี่ยห้าร้อยห้าสิบแปดจุดอุตรดิตถ์สี่ร้อยสามสิบจุดครับ
ส่วนประเทศเพื่อนบ้านเมียนมาติดกับเราเนี่ยนะครับ
มีสูงสุดหมื่นกว่าจุดครับคุณสปปลาวเนี่ย เก้าพัน กว่าจุด
กัมพูชา หนึ่งพันสามร้อย กว่าจุด
ไปดูนักบินฮะนักบินเขาโพสต์ภาพท้องฟ้าขมุกขมัว
ปกคลุมไปด้วยฝุ่นคุณผู้ชมครับไหนลันเวย์น่ะ โอ้เห็นลาง
นี่คือท่ากาศยานานาชาติแม่ฟ้าหลวงเชียงรายครับ
ทัศนวิสัยมองได้แค่เก้าร้อยเมตรครับ
มีชาวเน็ตมาคอมเมนต์บอกว่าเอาเครื่องบินจอดได้ไหม
ต้นโพสต์ตอบว่านำเครื่องบินลงจอดได้
ส่วนสาเหตุมาจากนั่นแหละครับเผากันนะฮะ
ไม่อยากจะเรียกไฟป่านะครับไฟจากน้ำมือมนุษย์นี่แหละครับ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งโพสต์คลิปมุมสูงรายงานสภาพอากาศสุดเลวร้าย
ก็ใช้คำนี้ที่ตะบนบ้านดูอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
จะเห็นหมอกควันไฟป่าหนาทึบตึ๊บไปหมด
เนี่ยครับแล้วอากาศนิ่งลมไม่พัดทัศนวิสัยก็ย่ำแย่สิครับ

โอ้โหเขาบอกเห็นแล้วสงสารปอดของลูกของหลานชาวเชียงรายผู้สูงอายุ
ผู้มีโรคประจำตัวเสียเหลือเกิน
ปิดท้ายเราไปดูเครือข่ายภาคเอกชนและประชาชนที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับ

ไฟป่าหมอกควันข้ามแดน
เกินกว่าค่ามาตรฐานติดต่อกันนานเกิดเกินเกินแปดวันแล้วขออภัย
ทำให้เกิดปัญหาต่อสุขภาพประชาชน

จะประกาศให้เป็นเขตภัยพิบัติฉุกเฉินไหม
แล้วประสานประเทศเพื่อนบ้านให้ช่วยหยุดเผาไหมนะครับ
เผาป่าและพื้นที่การเกษตรในช่วงที่อากาศมันย่ำมันแย่เนี่ย

ทำระดับอาเซียนระดับภูมิภาคเลย
โอ้โหมลพิษหมอกควันข้ามแดนมันมันหนักจริงๆคุณผู้ชมฮะหนักจริงๆครับ